ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งฮะเธออายุหกสิบสี่ปีนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยชวนลูกชายที่อายุสี่สิบสองไปเก็บสายบัว
เพื่อจะเอาไปขายหาเงินมาประทังชีวิต
แต่นี่ครับนี่คือภาพที่เธอนั่งกอดศพลูกชายอยู่นะฮะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
แต่ช่วยไม่ได้ไม่รู้จะช่วยยังไงเธอก็หมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังจะช่วย
สุดท้ายลูกชายจมน้ำเสียชีวิตนะครับและชีวิตเธอเนี่ยเศร้ายิ่งกว่านั้นอีกเยอะ
เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมจุดอำเภอประคำ
ได้รับแจ้งเหตุคนจมน้ำตรงนี้ครับ
สระน้ำตรงนี้บัวเยอะแยะไปหมดนะฮะ
สระบุ้งน้ำใสในพื้นที่หมู่เจ็ด

ก็เจอนางสุดนามสกุลแซงชัยภูมิอายุหกสิบสี่ปีนั่งร้องไห้อยู่
กอดศพนายสมชายอายุสี่สิบสองที่เป็นลูกชายอยู่ที่ริมสะน้ำ

มีงานกระถิ่นที่วัดโคกงิ้ว
ลูกชายก็มาชวนไปโรงทานที่วัดด้วยกัน

เดี๋ยวค่อยไปเพราะว่ามีคนสั่งสายบัวไว้
ลูกชายก็เลยบอกงั้นไปช่วยกันเก็บสายบัวก่อน
นี่คือศพของนายสมชายลูกชายนะครับ
สุดบอกว่าก็ไปเก็บสายบัวกันเนี่ย
กับลูกชายก็ไปเก็บสายบัวที่สระน้ำ

เป็นทุ่นลอยน้ำที่ทำจากแกลลอนเนี่ย
ผูกไว้กับตัวเอง
แล้วอยู่เชือกที่ผูกเนี่ยมันขาดออกจากตัว
ทำให้ลูกเนี่ยจมลงไปในในน้ำนะครับ
ห่างจากจุดที่แม่เนี่ยยืนอยู่สักประมาณสิบเมตร

คือนางสุดบอกไม่รู้จะช่วยลูกยังไงนะครับ
ตะโกนให้คนมาช่วยลูกนะครับ

มาถึงงมหาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง
ซึ่งลูกชายเสียชีวิตแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนั้นมันช้าเกินไปแล้วนะฮะ

บอกเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยลูกชายได้
จมน้ำต่อหน้าต่อตาแต่ช่วยไม่ได้

เล่าทั้งน้ำตานะครับบอก

เหมือนกับตายทั้งเป็นเลยตอนนี้
แล้วที่น่าเศร้ากว่านั้นครับทุกผู้ชมครับ

ปีที่แล้วบ้านถูกไฟไหม้
ปีนี้ลูกชายจมน้ำตาย

ฉันเก็บได้เจ็ดแปดต้นนั่นแหละ
ใช่ ผมอยู่พี่ว่าสั่น

เออแม่ไปเอาเกิบกันแล้วเกิบแม่หลุดมือสนุก
ฉันเลยบูป้าไปหารองเท้า
พอเห็นรองเท้าแล้วก็มาหาลูก

ตอนตอนฉันไปหารองเท้าหัน
เห็นมันหัวโผล่อยู่กับจะร้อนแบบนี้แหละ
มันกอดกะร้อนไว้อยู่
แล้วตอนฉันกลับมานี่ไม่เห็นหัวลูกฉันเลยเอิ้นหา
ใช่ใช่ใช่จะหลอกแม่ไหมล่ะ
ฉันว่าสิอย่าหลอกอย่าหลอกแม่

ฉันอยู่ชุมแพฉันไม่ได้ผัวอยู่นี่
มาอยู่กับผัวได้สี่ห้าปี

พอผัวตายได้สองปีเฮียนก็ไฟไหม้

เหลือแต่ฉันคนเดียวฉันจะอยู่กับใคร
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเพื่อนบ้านของนางสุดนะฮะ
เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นางสุดก็มาชวนเพื่อนบ้านเนี่ยคนนี้ฮะ
ก็คือนางปุญญนุษย์เนี่ยนะฮะ
บอกให้ไปเก็บสายบัวด้วยกันแต่ไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไป
ตอนนั้นก็กำชับนางสุดนะบอกว่าเออไปแล้วก็ยังไง
อย่าเพิ่งไปใช้ลูกชายเก็บสายบัวนะเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง
แต่นางสุดบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาจะค่อยผูกทุ่นลอยอะไรพวกนี้ไปเก็บนะครับ
สุดท้ายฮะมันก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นจนได้
จมน้ำตายเด้ออุ้ยขนลุก อุ้ยตายแล้วอย่าให้มันไปเด้อเดี๋ยวมันตกน้ำตายแกจะทำยังไงแกอยู่กับใครพูดยัง
ฉันก็ตื่นโอ้ยขนลุกสู่เลยไม่รู้เลยเนี่ยผัวฉันก็ไม่รู้เด้นะ หลังจากที่กู้ภัยมาถึงก็
ศพของนายสมชายเนี่ยไปที่วัดโคกงิ้วนะครับในพื้นที่ตะบนประคำที่บ้านนั่นแหละนะฮะ
วัดที่ลูกชายมาชวนแม่บอกไปโรงทานงานกระถิ่นกันไหมแต่แม่บอกไปเก็บใส่บัวกันก่อน
เพราะว่ามีคนสั่งเอาไว้เนี่ยสุดท้ายเขาต้องมาที่วัดแห่งนี้ในสภาพคือมาตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะฮะ
กู้ภัยบอกพอช่วยมาถึงเนี่ยนะฮะเอาศพมาส่งถึงวัดเนี่ยนางสุดที่เป็นแม่ของผู้ตายยื่นเงินให้ทีมกู้ภัยสองร้อยบาท
บอกมีเงินเท่านี้แหละ คือโรงศพก็ไม่รู้จะไปหาจากไหน ยังไงช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหม
ทางกู้ภัยก็เลยต้องบริจาคเงินค่าโลงศพให้นะฮะ นี่ฮะนายสมชายนะฮะผู้ตายนะครับ
แล้วก็ เรื่องของ การจัดงานศพอะไรพวกนี้ชาวโบ้งชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันนะฮะ
โรงศพทางกู้ภัยก็ช่วยบริจาคให้นะครับเพราะว่าแม่ของผู้ตายยื่นเงินให้สองร้อยบอก ป้ามีเท่านี้เอง
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเท่านี้ไม่รู้จะทำยังไงค่ะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยววัดโคกนิ้วเขาจะรับเป็นเจ้าภาพจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้นะฮะ